วันนี้มันเป็นวันมหาสงการก็จริงแต่วันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่พวกเรารวย
บอกเลยคุณผู้ชมค่ะไปที่จังหวัดมหาสารคามนิดนึง
ตามสาวเวียงนรมนไปเลยนะคะไปฟ้อนรำไปบวงสวง
ถวายเสียงองค์ปู่กันนิดนึงก็แล้วกัน
วันก่อนค่ะบรรยากาศที่วัดป่าสามต้นอำเภอเชียงยืนนะคะจังหวัดมหาสารคาม
จัดงานยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
มีพี่น้องแฟนเพลงสายบุญเดินทางมาที่งานบวงสวงกันเป็นจำนวนมาก

เขาเนี่ยมารอชมหมอลำสาวชื่อดัง เวียงนฤมล รำบวงสรวงกัน ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับถวายเสียงองค์ปู่พญานาควิรูปักโขด้วยค่ะ
ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนแค่ไหนนะคะตามภาพเลยคุณผู้ชมค่ะ
เราสู้ไม่ถอย ด้วยความศรัทธานะ
แรงศรัทธาแบบนี้เราสู้ไม่ถอยจริงนะคะ
แล้วก็มีพี่น้องนะมามอบน้ำจิตน้ำใจให้กับสาวเวียงเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

โดยหลังจากที่ถวายเสียงเสร็จค่ะสาวเวียงเนี่ยก็ได้จุดธูปไหว้ขอพรพ่อปู่ด้วย
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ทีมงานค่ะคุณผู้ชมขาแบบนี้นะแน่นอนว่าต้องมีเรื่องของตัวเลขมาฝากแน่นอน
ไปกันหลายคนแบบนี้แหมมีมาฝากบันเทิงไทยรัฐแน่นอน
เตรียมสมุดปากกาเนี่ยจดให้ดีนะ
ว่าแต่น้องเวียงเนี่ยล้วงหายเสี่ยงโชคจะได้เลขอะไร

จักอียังโอ้โหนะคะ
คนข้างหลังมาเลขยังเลขยัง

บอกมาตะโกนบอกมาเลยบอกนะคะ

เออต่อมาอีกเลขสี่เลขสี่

เออ สามสี่แปด

น้องเวียงเนี่ยเขาแหมน่าจะให้โชคคุณผู้ชมอยู่เหมือนกันนะ

ยังไงก็ขอให้ทุกคนค่ะเฮงรับโชคสงการนี้ก็แล้วกัน
ไปต่อกันเลยค่ะที่เจ้าเจ้าเจ้าพ่อตัวเลขนะคะคุณผู้ชมค่ะเจ้า

ช่วงเทศกาลสงการแบบนี้เดินสายทำบุญ
ปล่อยนกปล่อยปลาตามภาษานักร้องสายบุญกันค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเดินทางไปทำบุญถวายสังขทาน
ไหว้ท้าเวสุวรรณนิดนึงที่วัดแก้วจุลามณี
ค่ะนะคุณผู้ชมค่ะร่วมปล่อยปลาด้วยนะ
ปลาที่ปล่อยก็คือมีปลาดุกจำนวนสี่ตัว

ไม่เคยกินปลาดุกมาตั้งแต่เข้าวงการลูกทุ่งเลย
แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนอยู่บ้านนอกเราอะนะ

แต่พอโตมาเข้าวงการบันเทิงก็ไม่ได้กินแล้ว

ก็มีทั้งบักดุ๊กบักเอียน
บักกระป๋อม บักเอิง บักเหลือม บักงูสิง บักกับแก่

เดี๋ยว บักเอี้ยมคือตัวอะไรนะคะกับแก่นี่

เอียนเอียนปลาไหลภาษาอีสานเอียนแปลว่าปลาไหล

ซึ่งหลังจากนั้นก็ล้วงหายมาฝากพวกเราด้วยเหมือนกันนะคะ
จะได้เลขอะไรเลขพี่มนต์สิทธิ์เข้าเป้าหรือเปล่า

เลขเจ็ดใช่ไหม

เออนะคะล้วงหายให้โชคกันไปนะคะ
คุณผู้ชมค่ะก็อย่าลืมจดกันไปแล้วงานพวกนี้นะ

แต่เข้าใจนะเวลาเราปล่อยสัตว์อะไรแล้ว
เรามักจะไม่กินไม่รับประทานมันอีกแล้ว
รถที่มีอยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถกระบะหรือว่าแม้แต่กระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ค่ะก็เอามาไหว้ถือโชคถือลาภเหมือนกันนะคะ
ซึ่งแฟนค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลยบอกให้ขับขี่ปลอดภัยค่ะ
แล้วก็ให้มีความสุขในวันสงกรานนะคะแต่ที่โฟกัสเป็นพิเศษ
คือเลขทะเบียนรถยนต์ในบ้านของหนุ่มนุ๊กกันคุณผู้ชม
ไม่รอช้าไปส่องกันนิดนึงละกันนะคะ
รถยนต์คันนี้คุณผู้ชมค่ะเลขสวยอยู่เหมือนกันนะ
บ้านนี้เลขทะเบียนเขาสวยเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
นะหกสองศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็เก้าสามสามเก้าเออ
ยังไม่ทันไรนะตัวเลขมาเป็นแบบว่ายกขบวนพาเรทแล้ว